ช่วงเวลานี้นะคะประชาชนยังคงเดินทางมาสักการะเบื้องหน้า
พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ท่ามกลางการจัดระเบียบและการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด
ติดตามจากคุณรัชตะวันโภชนุกูล ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ
สำหรับประสบกรณิกรชาวไทยท่านใดที่ตั้งใจจะเดินทางมาร่วมลงนาม
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังวันนี้
ยังคงสามารถเดินทางมาได้ตามปกตินะคะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะมีการงดแจกบัตรคิว
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันธรรมดากลางสัปดาห์
ทำให้มีประชาชนเดินทางมาไม่หนาแน่นมากนักค่ะ
ทหารจากกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์
ตั้งจุดตรวจอาวุธและวัตถุระเบิด
ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยที่สนามหลวงฝั่งตรงข้ามวัดมหาธาตุ
แก่ประสบกรณิกรชาวไทยที่เดินทางมากราบสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง

เนื่องจากประชาชนที่แต่งกายไม่เหมาะสม
จะไม่สามารถเข้าไปด้านในศาลาสหทัยสมาคมได้ค่ะ
ขณะเดียวกันบรรยากาศโดยรอบบริเวณสนามหลวง
บรรดาจิตอาสาตั้งจุดบริการอาหารเครื่องดื่มตามปกติ
อย่างมูลนิธิป่อเต็กตึงใช้ภาชนะเป็นถ้วยกระดาษสังเคราะห์
จากชานอ้อยมาตั้งแต่แรกแล้ว
และขอความร่วมมือประชาชนให้แยกขยะก่อนทิ้ง

โดยมีการแบ่งถังขยะเป็นสามประเภท

ได้แก่ขยะเศษอาหาร ขยะทั่วไป และขยะรีไซเคิล
ซึ่งในวันนี้จะให้หยุดแจกจ่ายอาหาร
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป
แต่ยังสามารถแจกเครื่องดื่มได้ตามปกติค่ะ
เดิมเราจะลงน้ำขวดวันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหกพันโหล
พอเราได้เข้าประชุมในท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
น้ำขวดเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงจะเป็นคูเลอร์
น้ำขวดพลาสติกเราจะยกเลิกเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่าวันหนึ่ง
ขยะห้าสิบตันซึ่งซึ่งเยอะมาก
แล้วก็ทางถ้วยที่ใส่เนี่ยจะเป็นถ้วยที่ย่อยสลายได้

การทิ้งขยะทิ้งอะไรเรามีถุงดำหรือว่าถังขยะเนี่ยให้ทิ้งลง

เหนื่อยเจ้าที่ที่เขาคอยตามเก็บอีก
เริ่มดีขึ้นฮะเริ่มดีขึ้นหลังจากที่
ผมปฏิบัติงานมาตั้งแต่วันที่สิบสาม

มีอาหารมาก่อนหน้าที่จะเรียกเข้าไปประชุมแล้วก็จัดการเนี่ย
ทุกอย่างมันยังมีติดตกบกพร่องอยู่ครูขาอยู่แต่ตอนนี้เริ่มเข้าที่ดีแล้ว
เมื่อช่วงค่ำวานนี้ทางกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
ได้มีการปล่อยบอลลูนขนาดใหญ่ให้ลอยขึ้นอยู่บริเวณทางเดินกลาง
ตรงกองอำนวยการเพื่อจะใช้เป็นจุดนัดหมายของผู้ที่พลัดหลงกัน

รับแจ้งเหตุคนหายเจ็บป่วยหรือแจ้งความได้ทุกเรื่องค่ะ
สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป
ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาน สิบห้า วันเสร็จแล้ว
จะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ยกเว้นช่วงมีพระราชพิธีบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
และสำหรับการแจกบัตรคิวเพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศนั้นยังคงเป็นระบบคล้ายเดิม
ซึ่งประชาชนจะต้องมาเข้าแถวเพื่อรอแจกบัตรคิวค่ะ
ในวันนี้นะคะยังคงมีเวลาเดินทางมาได้จนถึง สิบหก นาฬิกา
ที่ประสบกรณิกรชาวไทยจะสามารถเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังค่ะ
และขอให้ประชาชนที่จะเดินทางมาแต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพ
เพราะในวันนี้นะคะมีประชาชนที่ไม่สามารถเข้าไปบริเวณด้านในได้หลายคนค่ะ
รัชตะวัน โภชนุกูล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวง